นะครับกับศึกใหญ่ที่ถือว่าประสบความสำเร็จในบ้าน
ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงความพร้อมครับ
กับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิง
โดยมีนาวาตรีวรวิทย์เตชะสุภากูล
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เข้าร่วมในงานก็มีการสาธิตการซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันนะครับ
ซึ่งมีการเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวานนี้
ก็คือที่นั่งดีสุดถูกจำหน่ายหมดแล้วภายในวันเดียว
จากกระแสที่เราเห็นกันนะครับจากครั้งที่แล้วมันยอดเยี่ยมมาก
ก็ปีที่สองนะครับไทยจะเป็นเจ้าภาพต่อเนื่อง
ซึ่งจังหวัดบุรีรำมั่นใจว่าปีนี้การแข่งขันจะสนุกตื่นเต้นไม่แพ้ครั้งแรก
ที่มียอดผู้ชมตลอดสามวันกว่าสองแสนคน
สนามสิบห้าครับไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่สี่ถึงหกตุลาคมนี้
ซึ่งปีที่ผ่านมาสนามที่ไทยเป็นเจ้าภาพนั้น
คว้ารางวัลการแข่งขันยอดเยี่ยมประจำปีจากฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยเช่นกันครับ
ในส่วนการเตรียมการนะครับภาพรวมมันก็ไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
แต่ว่าเราเรื่องการเตรียมการเนี่ยเรามีประสบการณ์จากปีแรกมานะครับ
เราคิดว่าปีที่สองเนี่ยก็เรื่องการเตรียมการนะครับ
เรื่องการรองรับแฟนๆที่มาเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับในปีแรก
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
แล้วก็ความมันความสนุกเนี่ยมากขึ้นกว่าปีปีแรกแน่นอน